ที่ถูกคนร้ายบุกเข้าไปที่บ้านเอาค้อนทุบหัว
ลากร่างขึ้นรถแล้วก็เอาศพไปทิ้งในป่ายุคาลิปตัส
คนร้ายก็คือคนที่รู้จักกันนี่แหละใกล้ชิดกันนี่แหละ
คนร้ายอ้างว่าก่อนหน้านี้เคยถูกผู้ตายใส่ร้าย
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจ
ความแค้นเก็บความโมโหเอาไว้นานก็เลยมาก่อเหตุนี้
คนร้ายเนี่ยนะคะเบื้องต้นตอนนี้ที่ตำรวจควบคุมตัวคือมีสองคน
คนแรกคือนายมนูลหลัดดีอายุสี่สิบสี่ปี
นายมนูลรับสารภาพแต่บอกว่าผมก่อเหตุคนเดียว
แต่อีกคนนึงที่ตำรวจจับด้วยก็คือนายนรงฤทธิ์
รักษะน้อยอายุสามสิบสามปี
นายนรงฤทธิ์บอกว่าผมแค่ไปกับนายมนูล
ผมยืนเฉยผมไม่ได้ร่วมก่อเหตุไม่ได้ร่วมวางแผน
แต่ตำรวจบอกว่าคุณเผชิญเหตุอยู่แบบนั้น
คุณไม่ห้ามไม่ระงับยับยั้งคุณโดนข้อหาด้วยนะคะ

ตำรวจก็นำตัวไปจำลองเหตุการณ์นะคะ
เหตุการณ์ที่ไปฆ่านายอดุลมีทองขาวอายุสามสิบเก้าปี
ฟาร์มโคนมที่มวกเหล็กสระบุรีจนเสียชีวิตนะคะ
แต่จุดที่จำลองเหตุการณ์นี่คือโรงพักนะคะ
นี่คือจังหวะที่เอาค้อนทุบหัวค่ะ

คือเจ้าตัวเนี่ยเขาก็รู้สิทธิ์ของตัวเอง
เขาอ้างว่าขอไม่ไปจำลองเหตุการณ์ที่สถานที่จริง
ขอจำลองเหตุการณ์ที่นี่แหละที่โรงพักนี่แหละ

ก็ขับรถไปที่บ้านของผู้ตาย

เขาก็ทำท่าให้ดูว่าถือแบบนี้นะทุบแบบนี้นะครับ
ลากร่างขึ้นรถเอาร่างไปทิ้งที่ป่ายูคาลิปตัส
ก่อนจะทิ้งก็ลากลงมาจากรถ
ผู้ตายยังไม่ได้ตายสนิทคือยังนั่งหายใจรวยริน
นายมนูลบอกว่าแค้นมากจริง
ถามไปด้วยก่อนที่ผู้ตายจะตายแบบแน่นิ่งอะ
ถามด้วยว่าโกหกทำไมโกหกเรื่องไม้ทำไม
ปากอย่างนี้สมควรตายแต่พูดแบบหยาบแรงเลยนะคะ
พอพูดจบยิงซ้ำยิงเข้าที่ศีรษะสามนัดจนเสียชีวิต
ไปดูช่วงจังหวะจำลองเหตุการณ์ค่ะ
ทีมทีมปลอมทาง๕ยกขาให้เสียชีวิต
ยกขาเฉยเออ แล้วยังไงต่อ เตติดฝาผนัง ก็เลยตีอีก
ปั้งเซตก เซตก นู่นชานนอกชาน
ไม่ลงจากรถใช่ไหม ไม่ได้ลงมาแล้วอะ อ่าขึ้นรถ ไปขึ้นรถ มันมันเก็บอารมณ์ไม่อยู่แล้วไอ้นี่มันห้าม

มึงจะรับไหมว่ามึงเป็นคนบอกให้
ดาบไหมว่ากูเป็นขโมยไม้ มันก็ไม่ตอบ
ไอ้พวกมันต้องสมควรโดนแบบนี้
มาหยิบ มาหยิบปืน อ่าเอาหยิบมาเลย หยิบปืนที่วางอยู่ ตึมตึมตึม

ก็เลยยิงยิงแล้วก็ตีนก็ถีบเลย
ถีบมันก็ถลายไปก็จบมันไม่สมควรที่จะใส่ร้ายป้ายสีกัน

ทำไมมันมีแต่พวกสังคมสังคมน้ำลายไม่ชอบไง

ผมไม่ผิด ผมไม่ผิดไง

เป็นจริงดิถ้าอยากจะรู้ความจริงก็เอาดาบไหมมา
โอ้โหนี่ค่ะจากการรับสารภาพของนายมนูลและการจำลองเหตุการณ์นะคะ
ก็อ้างแต่ว่าโกรธแค้นมากที่ถูกใส่ร้ายแต่ความโกรธความแค้นเนี่ย
มันก็ไม่ควรจะมาลงเอยด้วยการฆ่าเขาขนาดนี้แล้วตามขั้นตอนการฆ่าที่นายมนูลให้การ
แล้วก็จำลองเหตุการณ์เนี่ยนะเอาค้อนทุบหัวเขาที่บ้านเลยนะลากนาย
อดุลขึ้นรถ พอถึงป่ายูคาลิปตัสเขายังไม่ตายนะฝั่งซ้ายนี่คือนายอดุลผู้เสียชีวิตนะคะพอไปถึงป่าเนี่ย
ลากร่างลงมาจากรถด่าเขาก่อนยิงใส่หัวเขาอีกสามนัดนะคะ
แล้วก็ทิ้งเอาไว้ในป่าแบบนั้น วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวของเรานะคะ
ไปคุยกับนางแดงมีทองขาวอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นแม่ของผู้ต้องหานะคะบอกว่าพอรู้ข่าว
ว่าลูกชายออกจากบ้านไปฆ่าคนตายเอาศพไปทิ้งเนี่ยนะ
แม่ตกใจและเสียใจมากที่ลูกชายทำแบบนั้น
คิดว่าคงเป็นอารมณ์โกรธแค้นที่ลูกชายเนี่ยโกรธมานานแค้นมานาน

แม่เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ลูกชายถูกนายอดุลผู้ตายกับดาบตำรวจที่ชื่อว่าดาบไหม
เป็นตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง
ร่วมกันกล่าวหาว่าลูกชายแม่เนี่ยขโมยไม้ของดาบไหมเอาไปสร้างบ้าน

แต่โดนฝ่ายผู้ตายน่ะคมคูบอกว่าจะเอาตำรวจมาจับ
กลั่นแกล้งตลอดนี่เป็นคำกล่าวอ้างของทางคุณแม่ของผู้ต้องหานะคะ
แม่ก็เลยบอกว่าลูกชายคงโกรธแค้นมากในสิ่งที่ตัวลูกชายไม่ได้ทำ
แต่ถูกกลั่นแกล้ง แค้นสะสมมานานจนมาก่อเหตุนี้

คือนายนรงฤทธิ์นะคะที่นายนรงฤทธิ์บอกว่าผมแค่ไปกับนายมนูล
ไปยืนอยู่เฉยไม่ได้ร่วมก่อเหตุไม่ได้ร่วมวางแผนเนี่ยนะ
นี่คือภรรยาของนายนรงฤทธิ์นะคะ
เธอก็เล่าให้ฟังว่าสามีของเธอขับรถออกมาจากบ้าน
ไม่ได้บอกว่าจะไปไหนก็กลับมาบ้านตามปกติ
จนสุดท้ายมีตำรวจมาค้นบ้านถึงรู้ว่าสามีไปกับนายมนูล
ไปก่อเหตุฆ่าคนตายกันมาเธอตกใจมาก
แต่ก็คิดว่าสามีแค่ไปเป็นเพื่อนนายมนูลผู้ก่อเหตุเฉย
ไม่ได้ร่วมวางแผนทำร้ายนายอดุล
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจให้ความเป็นธรรมกับสามีเธอด้วยค่ะ

ดาบไหมเนี่ยอยู่ใกล้กันนะครับแต่ว่าจู่ไม้ที่รอเตรียมที่จะสร้างบ้านมันหายไปจากบ้าน ดาบไหมก็พยายามออกตามหาไม้แต่ไม่เจอ
กระทั่งไม่กี่วันก่อนเกิดเหตุนายอดุลผู้ตาย
ซึ่งเป็นญาติของดาบไหมและไม่ถูกกับนายมนูลอยู่แล้ว

คือทางนายอดุลเนี่ยไปบอกว่าเห็นนายนรงฤทธิ์
เดินไปช่วยนายมนูลใส่ไม้ที่บ้าน
แล้วไม่รู้ว่าเป็นไม้ที่หายไปของดาบใหม่หรือเปล่า
หลังจากนั้นดาบไหมก็เลยไปสอบถามนายมนูล
แต่เขายืนยันว่าไม่ได้ขโมยไม้ไปจริง
กรณีที่ผู้ต้องหาอ้างว่าถูกผู้ตายข่มขู่และกล่าวหา
ไปขโมยไม้ของดาบไหม
ซึ่งเป็นตำรวจสพวังม่วงจังหวัดสระบุรี
ทีมข่าวของเราสอบถามไปยังดาบไหมแล้วนะครับ
ก็โทรศัพท์ไปหานะฮะนี่ฮะ ดาบไหมเนี่ยบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยที่เกิดขึ้นเนี่ย
แต่ยอมรับว่าไม้ที่บ้านของตัวเองเนี่ยหายจริง
แล้วไม้ที่หายไม่ใช่ไม้เถื่อนนะ
ไม่ได้เป็นไม้ผิดกฎหมายอะไรด้วยเป็นไม้สร้างบ้านธรรมดา
ดาบไหมยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุไม่นาน
ได้ไปถามเรื่องไม้ที่บ้านของนายมนูลผู้ก่อเหตุจริง
แต่ก็ไปถามดีนะไปถามว่าเออไม้อยู่ที่ไหนยังไงเอามาคืนนะ
ถ้าเอามาคืนเนี่ยก็จะได้ไม่ทำอะไร
จะได้ไม่ต้องไปถึงขั้นมีขดงคดีอะไรนะครับ
ไม่เคยข่มขู่นะฮะไม่ได้อะไรเลยนะครับนายมนูลเนี่ย
มาหาว่าเขาทำแบบนี้ได้ยังไงนะฮะแค่ถามหาไม้เฉยนะครับ
เผื่อใครเจอจะได้ช่วยหาเพราะอยากได้ไม้คืน
คิดว่าการตายของนายอดุลไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับ
เรื่องไม้ของตัวเองที่หายไป
น่าจะเป็นความแค้นสะสมเรื่องอื่นมากกว่าของทั้งสองคน
ไม่มีครับผมไม่ผมไม่เคยพูดไม่ดีกับเขาอะ ไม่เคยผมมีแต่บัตรดีเขาก็ อืม

คือเคยไปทวงถามว่าไม้อยู่ไหนที่ บ้านพี่มนูนหรือเปล่าฮะ
คือคือผมผมเคยเข้าไปแต่ผมบอกว่าผมสวัสดีพ่อเขาสวัสดีครับ เออเออครับพี่
เขาผมรู้จักกันหมดแหละครับ ครับ ก็หวัดดีรู้จักเขาก็ไม่ได้พูดอะไรพูดแค่
พูดแค่ว่าเออไม้ผ่านมาตรงเนี้ยช่วยดูให้ผมบ้างนะ

ตรงเนี้ยแจ้งให้ผมรู้หน่อยพูดแค่นี้ครับผมไม่พูดอะไรมากมาย

แปลว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับพี่ผมไม่ได้ขู่เลยพี่

นี่มันเป็นไม้ชนิดไหนเหรอครับพี่
สำหรับผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้นะคะตำรวจแจ้งข้อหาห้าข้อหาค่ะ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ยิงปืนโดยใช้ดินระเบิดโดยไม่มีเหตุอันควร

จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสระบุรีในวันพรุ่งนี้นะคะ

อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปถึงแม้ว่าเขาจะอ้างว่าไม่ได้ร่วมก่อเหตุ
ยืนดูเฉยแต่ตำรวจบอกว่าลักษณะแบบนี้ค่ะ
คือถ้าอยู่ในเหตุการณ์แต่เห็นว่าเขาทำผิดกำลังจะฆ่าคนเนี่ย
แต่คุณไม่ยับยั้งก็ถือว่าร่วมก่อเหตุด้วย
ก็ต้องโดนแจ้งข้อหาด้วยอันนี้คือนายนรงฤทธิ์นะคะ
ก็ต้องนำตัวไปชี้จุดแล้วก็มีการจำลองเหตุการณ์เช่นเดียวกัน

ก็แยกกันไปนะฮะ โอ้โห